แต่ว่าใครที่ชอบอาหารเหนือ

อาหารเหนือเจ้าจะพาคุณผู้ชมไปหาอาหารเหนือลำลำแต่แต่
ที่เป็นสูตรดั้งเดิมพื้นเมืองของเขาหน่อยนะคะกับ
เมนูที่มีชื่อว่าข้าวเงี้ยวสูตรเด็ดเจ็ดสิบปี เขาดับ ไฟ

นึกว่านอนหลับตา ตรงนั้นนวลตรงนั้นนิ่มตรงนี้ขา โอ้ยใจจะบ้า
แล้วจะมาจะมีอะไร ใจจะขาด
แล้วเอ้ย ใจจะขาด
แล้วเอ้ย ใจจะขาดแล้วเอ้ย ใจจะขาดแล้วเอ้ย ใจจะขาดแล้วเออ ใจ จะขาด
พุ่มพวง ขวัญดีแล้วเอ่ย
คือแบบว่าลูกค้าที่มาสั่งเนี่ยนะ

คือเพราะว่า ทองจะขาดแล้วเออ

ดิฉันก็รออยู่ว่าดิฉันก็ใจจะขาดแล้ว
เมื่อไหร่จะเห็นข้าวเงี้ยวของคุณลุง
แต่ว่าคุณลุงเขาเป็นคนชอบร้องเพลง
คุณลุงเขาก็อารมณ์ดีก็ร้องเพลงไปขายอาหารไปนะครับ
คุณผู้ชมมาดูกันดีกว่าว่า
เมนูที่เราพาไปทานอย่างเมนูข้าวเงี้ยวเนี่ยมันเป็นยังไงนะ
ไปกันที่ตำบลหนองพึ่งอำเภอสารพีจังหวัดเจียงใหม่จ้า
ถ้าเกิดว่าไปพบกับคุณลุงท่านนี้นั่งขายหาบเร่อยู่แบบนี้นะ
คุณลุงชื่อว่าลุงพัฒน์ปราบฝางอายุก็เจ็ดสิบแปดปีแล้ว
เสียงยังใสกริ้งอยู่เลยลูกคอแปดชั้นนะคะ
แกเปิดร้านหาบเร่ขายข้าวเงี้ยวอยู่ที่เชียงใหม่มาเจ็ดสิบปีแล้วคุณผู้ชม
และที่เห็นลุงแกนั่งร้องเพลงแบบนี้ไม่ใช่ว่าร้องกันไปเล่นนะ
ทำไมอะ ลุงแกมาร้องให้ลูกค้าฟังจริง
เพราะว่าแกเป็นคนอารมณ์ดีไงคุณ
แล้วก็เป็นคนที่ชอบเพลงลูกทุ่งชอบศิลปินลูกทุ่ง
คุณลุงเนี่ยเขามีศิลปินลูกทุ่งในดวงใจอย่างเพลงเมื่อสักครู่นี้
พ่อชายเมืองสิง สอนเพชรสอนสุพรรณด้วยนะ สอนสุพรรณ
เมื่อคู่เนี่ยสอนเพชรสอนสุพรรณนั้นใจจะขาดแล้ว
ใช่แล้วก็มีอีกวัยพจน์เพชรพุทธ วัยพจน์เพชรพัฒน์ ไม่ใช่
วัยพจน์เพชรสุพรรณ เออ ถูก แล้วอ่าโอ้ย ถูก แล้ว

อย่างพ่อชายเมืองสิงห์นี่เขาก็ร้องเหมือนกัน
ใช่ เมียมีเมียพี่ต้องมา เมียพี่มีชู้ มาครบทุกเพลงอันนี้คือสามารถขอให้คุณลุงเขา
เราก็ชอบ เราก็ชอบเราก็ร้องได้คุณผู้ชมแต่ว่ามาถามถึงเรื่องของข้าวเงี้ยวที่คุณลุงเขาขายกันหน่อย

ลุงก็สืบทอดการทำสูตรข้าวเงี้ยวมาจากพ่ออีกทีนึง
ซึ่งก็ทำมาตั้งแต่ลุงอายุห้าขวบคือพ่อทำมาก่อนนะ
แล้วแกเนี่ยก็ช่วยคุณพ่อก็คือแบบแบกหาบเร่ขายไปเรื่อยเลย
อยู่ในพื้นที่อำเภอสารพีนี่แหละ
แต่พักหลังแกแก่ตัวลงมากแล้วใช่ไหม
แกก็หาบไม่ไหวเดินหาบไปหาบมาไม่ไหว
แกก็เลยมาตั้งร้านขายอยู่หน้าร้านขายสินค้า
ประหยัดแบบที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
ปัจจุบันถ้าจะไปทานไม่ต้องเดินหาแกแล้วนะ
เพราะว่าแกตั้งขายตรงนี้แล้วนะคะ
ข้าวเงี้ยวห่อนึงอะคุณโอ้ถูกแสนถูก
บาทนี่สองนิ้วนี่ไม่ใช่ยี่สิบนะ

แล้ววันหนึ่งคุณลุงเขาจะทำขายประมาณแค่สองร้อยห่อ
แล้วก็เปิดขายทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป

ลุงทำมาแค่วันละสองร้อยห่อเท่านั้นนะ

เอางี้บอกเลยใครอยากทานต้องรีบกันนิดนึงร้านนี้ไม่ธรรมดา
ข้าวเงี้ยวนะคุณผู้ชมอีกคนนึงก็รู้จักกันดีในชื่อของข้าวกั้นจิ้น
ข้าวกั้นจิ้นหรือจิ้นส้มเงี้ยวนะคะเป็นอาหารพื้นเมืองของคนทางภาคเหนือเขา
ก็คือได้รับอิทธิพลมาจากชาวไทยใหญ่หรือชาวไตนั่นเอง
เขาจะใช้ใบตองเนี่ยค่ะมาห่อคล้ายกับแหนมหรือว่าจิ้นส้มอะคุณ
ห่อเหมือนกันเลยนะคะซึ่งข้าวเงี้ยวหรือว่าจิ้นส้มเงี้ยวบางสูตรก็คือจะไม่ใส่เนื้อสับ
ด้านบนก็จะโรยหอมเจียวกระเทียมเจียวแล้วแต่สูตรของเขา
แต่ว่าข้าวเงี้ยวหรือว่าข้าวกั้นจิ้นเนี่ยนะเขาจะใส่เลือดค่ะ
ใส่เลือดหมูนี่แหละลงไปคลุกเคล้ากับข้าว ก็เลยเรียกว่าข้าวกันจินนะคะ
คำว่ากันภาษาล้านนาดิฉันไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหมนะ
กันภาษาล้านนาแปลว่านวดอ๋อนวด
เพราะฉะนั้นขั้นตอนของการทำข้าวกันจิ้นก็คือการนำข้าวไปนวดผสมรวมกับเลือดหมู
ให้มันเข้ากันรสชาติก็จะออกเค็มมันอร่อยมากคุณ
ที่สำคัญนะพกเดินทางไปไหนมาไหนได้ด้วยรักโลกอีกด้วย
ห่อให้เรียบร้อยนี่ ห่อใส่ใบตองห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยอ้าวห่อให้ด้วย
ลุงบอกแบบนี้ใครมีโอกาสแวะเวียนไปแถวนั้นเจอคุณลุงอย่าลืมอุดหนุนกันนิดนึง
ห่อละสิบห้าบาทเท่านั้นเอง นี่คุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกว่า
คุณลุงเนี่ยเคยขายอยู่แถวแฟลต์สักที่หนึ่งแล้วเขาก็บอกด้วยว่าอร่อยมาก
แถมคุณลุงเสียงดีมากด้วยนี่แสดงว่าเคยไปลองมาแล้ว ไส้จะขาดแล้ว
ก็ถ้ารอนานรอนานก็ไส้ขาดกันพอดีคือคุณผู้ชมเขาส่งมาจริงแล้วบางคนเขาส่งมาบอกว่า
ไอ้ที่ขายอยู่ตรงนั้นน่ะก็คือถนนสายต้นยางที่จังหวัดเชียงใหม่
และนี่คุณผู้ชมส่งมาบอกว่าข้าวเงี้ยวคือข้าวคลุกเลือดแล้วก็ใส่หอมเจียวอร่อย
เพราะฉะนั้นลองไปอุดหนุนกันดูได้เป็นสูตรโบราณขนาดแท้เลย
กินแต่ขนมจีนน้ำเงี้ยว ใช่อันนี้ข้าวเงี้ยวหรือว่าข้าวกันจิ้น
อันนี้ไม่เคยกินจริงไปลองทานกันดูนะครับที่เชียงใหม่ใช่ไหม